ผลจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในปีที่ผ่านมา
แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยยังคงทรงตัวอยู่แบบนี้
ก็ส่งผลดีต่อภาคอสังหาริมทรัพย
ก็มีการคาดการณ์กันว่าปีนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตได้ประมาณร้อยละห้า
สรุปภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีที่ผ่านมา
บอกว่าหดตัวนะครับเห็นคอนโดขึ้นเยอะแต่ว่าปีที่ผ่านมาหดตัวถึง
โดยมีการก่อสร้างอาคารชุด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โครงการหรือว่า หกหมื่นสิบเจ็ด หน่วย
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีอาคารชุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง โครงการ หรือ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย
เป็นผลมาจากปัญหาหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็ปัญหาการก่อการร้ายทำให้ผู้ประกอบการหันไป
แนวราบก็คือการสร้างบ้านทั่วไปนะครับ
สำหรับปีนี้การพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมในเมืองก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
การเติบโตของแนวรถไฟฟ้าโดยเฉพาะสายสีเขียวที่มีการต่อจากหมอชิดไป
คูคศนะครับแล้วก็สายสีม่วงซึ่งคาดว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตได้
ร้อยละห้าถึงร้อยละสิบหรือราว หกหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ
โดยมีปัจจัยบวกมาดูกันบ้างปัจจัยบวกได้แก่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ทรงตัว

รวมทั้งมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐที่ออกมาช่วงปลายปีที่ผ่านมา
รวมทั้งเศรษฐกิจไทยที่คาดว่าจะเติบโตได้ร้อยละสามนะครับ
ยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงกับการทำธุรกิจของภาคอสังหาริมทรัพย์
เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินก็ยังคงเป็นตัวที่กดดันอยู่
รวมทั้งราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นแพงขึ้นเริ่มหายากมากขึ้น
ทำให้ตอนนี้ราคาคอนโดก็ปรับเพิ่มมากขึ้นด้วยไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ล้านแล้วนะครับ
พร้อมตั้งเป้ารายได้ทั้งปีไว้ สองหมื่น ล้านบาทหรือร้อยละ สิบห้า นะครับ
โดยจะใช้กลยุทธ์ชุมชนน่าอยู่ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์นี้
แล้วก็ขายให้มากขึ้นนะครับ
ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคงครองตลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับ